ไปนี่ลูกเขยอายุสามสิบเอ็ดนะครับ
แจ้งความเอาผิดพ่อตาของตัวเองที่อายุห้าสิบ
คือฟันหัวโดนพ่อตาฟันหัวเขาบอกว่าเย็บไปเจ็ดเข็ม
นะฮะเขาบอกว่าพ่อตาพ่อทำไมทำเกินกว่าเหตุแบบนี้
เกินกว่าเหตุว่ายังไงรับฟังได้ไหมคุณผู้ชมมาดูนะ
หน่วยกู้ภัยวังกรูดนะฮะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็พลเมืองดีปฐมพยาบาลนายฉัดชัยขุนหมื่น
หรือว่าต่อต่อนี่อายุสามสิบเอ็ดปี
มีบาดแผลชะกันถูกขวานจามเข้าที่ศีรษะ
จากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลสตึกครับเพื่อรักษาอาการ
เบื้องต้นเนี่ยแพทย์เย็บแผลไปเจ็ดเข็ม
แล้วระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นั้น
ชาวบ้านอุ้มเด็กอายุสี่ขวบมาแจ้งบอกว่า

สอบถามทราบว่าผู้ที่ลงมือทำร้ายในต่อคือในดิน
ในดินขจัดโรคาท่านอายุห้าสิบสามปี
เป็นพ่อตาของในต่อนี่แหละหลังก่อเหตุหนีไปก่อน
นางสาวเพชรมณีขจัดโรคาอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นภรรยาของในต่อเล่าบอกว่า

ลูกชายทั้งคู่คนโตสี่ขวบคนเล็กเพิ่งได้ขวบเดียว
ที่ผ่านมาในต่อเนี่ยไม่ทำงานนะมาขอเงินไปทำอะไรรู้ไหม

อ่านะฮะเอาฟังไปเรื่อยนะ
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าในต่อน่าจะเมายา
แล้วเข้ามาบ้านแล้วมาชวนทะเลาะกับเธอ

ระหว่างนั้นสามีไปอุ้มลูกชายคนโต

เดี๋ยวฉันจะเอาไปเลี้ยงเอาลูกไปเลี้ยงที่ชนบุรี
กระทั่งมาทราบข่าวว่าในต่อเนี่ยโดนพ่อทำร้ายครับ

แล้วพ่อเนี่ยมาตามเรื่องที่เกิดขึ้น

และดีที่พ่อตัดสินใจแบบนี้
พาหลานกลับมาได้อย่างปลอดภัย
เอามาฟังต่อบ้างล่าสุดต่อ

เขาบอกว่าก็ลูกสี่ขวบลูกเขาอะ

เขาบอกที่ผ่านมาเขาทำงานรับจ้าง

ตอนเมียคลอดเขาบอกแบบนี้นะ

เขาบอกว่าเมียคลอดไม่เห็นมีใครไปดูแลเลย
มีแต่เขาก็มันหน้าที่คุณหรือเปล่า
อันนี้ผมสงสัยส่วนตัวขออภัยต่อนะ
ดังนั้นพ่อตาเขาบอกว่าพ่อตาเนี่ย

หลังจากนี้เขาบอกเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับพ่อตา
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน แล้วลูกคนนี้ผมเลี้ยงมา เขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว คือคนที่มีสิทธิ์คือพ่อกับแม่ แล้วลูกคนนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ตอนนั้นที่อยู่ราชบุรีผมเป็นคนจ่ายค่าโรงพยาบาลทุกบาททุกสตางค์จนออกจากโรงพยาบาลได้ จนลูกสี่ขวบเนี่ยเมียกลับมาอยู่บ้านได้แค่ปีเดียว
ผมเลี้ยงลูกของผมมาตั้งแต่นู้น
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้คนเล็กว่าผมไม่มีสิทธิ์

พี่ราตรีนี่นี่พี่ราตรีนาคกระแส
ท่านอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน

พ่อตาพ่อตาผมทวนให้
คือพ่อตาเนี่ยมารับจ้างเลี้ยงบัว
ปกตินะจะเป็นคนที่เรียบง่าย

ส่วนลูกเขยติดยานี่คนกลางบอก
สร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวนี้มานานแล้ว

ที่ในดินทำแบบนั้นสงสัยจะเหลืออด

เพชรมณีขจัดโรคากลับมาที่ภรรยา

พี่นักข่าวตอนนี้หนูไม่ขอพูดอะไรแล้ว
สุดท้ายจะปล่อยให้เป็นตามทางของเขา

มาเอาลูกไปอยู่ด้วยคิดว่าไม่มีทางเลี้ยงลูกได้แน่นอน

จะมาเลี้ยงลูกได้ยังไงฟังเมียหน่อย สุดท้ายก็ปล่อยเขาเถอะตามทางของเขาไป คือเขาอยากเห็นยังก็แล้วแต่เขาถอยยังมาอยู่ทางนี้ลูกหนูก็เลี้ยงได้แต่ว่าถ้าว่าเขาอยากจะเอาลูกไปอะหนูหนูเบิ่งเขาตั้งแต่ที่แรกแล้วเขาบ่
เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะที่ฉัดชัยลูกเขยเข้าไปแจ้งความเนี่ย
นะครับก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ก็เดี๋ยวเรื่องคดีว่ากันไปครับ ค่ะ